พาไปดูข่าวอื่นกันบ้างนะคะจะพาไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ

ลูกอายุห้าสิบสามพ่ออายุเจ็ดสิบสาม
พากันไปโค้นไปตัดต้นตะโก

ฝ่ายลูกเนี่ยเป็นคนเลื่อยต้นตะโก

มันใหญ่

ตัดต้นตะโกด้วยเลื่อยยนส่วนพ่อในเพลิน
ให้เลื่อยยนนะคะครับทีนี้ไอ้จังหวะที่ต้นตะโกมันเอ็นลงมาเนี่ย
ที่มันจะล้มไปทางนู้นใช่ไหมคะปรากฏว่ามันมีกิ่งนึงอะค่ะ
กิ่งใหญ่ของต้นตะโกมันดันลงไปถึงพื้นก่อนไปค้ำไว้ก่อนครับ
ด้วยแรงล้มและความใหญ่ของต้นไม้เลยกลายเป็นเหมือนมันดีดขึ้นนะคะ
มันดีดกลับขึ้นมาฝั่งตรงกันข้ามซึ่งก็คือฝั่งที่พ่อลูกคู่นี้ยืนอยู่พอดี
ก็เลยกลายเป็นว่าต้นไม้เนี่ยจะล้มทับทั้งนายสมคิดแล้วนายเพลิน สองพ่อลูกพยายามวิ่งหนี
เพราะเห็นแล้วว่าต้นมันดีกลับมาหาแล้วแต่ตัวพ่อค่ะ
ก้าวไปได้ไม่กี่ก้าวปรากฏว่าขาข้างซ้ายยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น
เสี้ยววินาทีนั้นลูกหันไปเห็นแล้วว่าถ้าไม่ผลักพ่อออกไปพ่อตายแน่
เขาก็ไม่ได้คิดถึงชีวิตตัวเองเลยผลักพ่อออกไปแล้วก็เป็นจังหวะที่ต้นตะโกมันล้มลงมาพอดี
สภาพเป็นแบบนี้ค่ะต้นตะโกเนี่ยทับร่างนายสมคิดเต็มเต็ม
ส่วนตัวพ่อเนี่ยถูกร่างของสมคิดลูกชายทับไว้อีกทีหนึ่งก็เลยไม่ได้บาดเจ็บมากนะคะ
หลังจากนั้นต้นตะโกมันหนักอะค่ะสองพ่อลูกติดอยู่แบบเนี้ย
พ่อเองก็ไม่สามารถดึงตัวออกมาได้ก็ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกัน
ใช้แม่แรงยกใช้ไม้งัดใช้คนร่วมสามสิบคนนะคะ
ถึงสามารถนำร่างของนายสมคิตที่เสียชีวิตแล้วก็นายเพลินออกมาจากต้นตะโกได้นะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้าน ตำบลแก่งโสภาบ้านของสองพ่อลูกคู่นี้
ครอบครัวก็จัดงานศพที่บ้านกันบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าอะค่ะ
ญาติญาติบอกว่าจริงแล้วเนี่ยสามสิบเมษายนที่ผ่านมา
สมคิดก็พูดถึงเรื่องความเป็นความตายเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าคิดว่าพูดเล่นพูดเอาฮา
เฝ้าด่านโควิดนะคะเขาเป็น ชรบหมู่บ้าน
เขาก็เปลี่ยนเวรยามเขาอยู่กันตลอดแล้วเขาจะวันสุดท้ายที่จบอะ
เขาจะพูดอยู่ตลอดเวลาบอกว่าถ้าตายก็ตายในหน้าที่
วันนั้นน่ะเนอะไม่เป็นไรเขาบอกว่า เขาพูดแต่เรื่องตายในวันนั้น
คือนายสมคิดพูดแบบติดตลกนะคะบอกว่าโอ๊ยไม่ตายหรอก
ถ้าตายก็ตายเพราะใส่หน้ากากอนามัยนี่แหละตายเพราะหายใจไม่ออก
ไม่ได้ตายเพราะโควิดคือจริงประโยคนี้หลายคนก็พูดกันเยอะ
ทำนองว่าแบบแซวแซวอะไรแบบนี้นะคะทุกคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
หรือว่าพอพูดจาเรื่องเกี่ยวกับความเป็นความตายหรือเปล่า
มันเลยกลายเป็นลางร้ายครับซึ่งเพื่อนบ้านทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านายสมคิดเนี่ย
เป็นคนขยันทำมาหากินแล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสาช่วยงานในหมู่บ้านตลอดเลย
ครั้งนี้เขาก็ยอมทิ้งชีวิตตัวเองเพื่อช่วยชีวิตพ่อเอาไว้ค่ะ
หลายคนก็เลยเสียใจกับการจากไปของเขานะคะครับ
โดยมีกำหนดการจัดชาปนกิจศพเนี่ยก็คือห้าพฤษภาคมที่วัดเขาน้อยศรีรัตนารามนะคะ ครับ